คุณผู้ชมข่าวนี้หมดอนาคตเลยนะคะนักศึกษาปีที่สี่คณะวิศวะ
เรียนเก่งด้วยคุณมหาวิทยาลัยชื่อดังของสงขลานะคะ
ปรากฏว่าไปก่อเหตุชิงทองที่ร้านทองค่ะตั้งใจว่าจะเอาทองที่ชิงมาได้เนี่ย
ไปขายเอาเงินไปคืนแฟนสาวเพราะไปยืมเงินแฟนสาวมาหกหมื่นบาท
เสียพนันออนไลน์จนหมดตัวค่ะ

ที่สุดแล้วถูกตำรวจสพจังหวัดสงขลา
สามารถควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอินทรเดช

เป็นนักศึกษาปีที่สี่คณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาค่ะ
ถูกจับกลุ่มตัวได้ขณะที่นายอินทรเดช

ที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีอุดมศึกษา
พาณิชยการอำเภอหัดใหญ่นะคะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแบบนี้

เป็นสร้อยคอทองคำสองเส้นหนักหกบาทมาได้
รวมถึง อาวุธปืนพกสั้นจุดสามแปดเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุด้วยนะคะ
หลังจากนั้นนี่ค่ะนำตัวผู้ต้องหามา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้างทองธนพัฒน์สาขาสอง
ตั้งอยู่ถนนทะเลหลวงเขตเทศบาลนครสงขลานะคะ
อยากรู้ไหมนายอินทรเดชให้การว่ายังไงบ้าง
อินทรเดชบอกว่าตนเองติดเงินแฟนสาวอยู่หกหมื่นบาท

เยอะนะแฟนสาวก็กล้ายืม
ติดเงินแฟนสาวอยู่หกหมื่นบาท

ก็เข้าใจเป็นแฟนกันน่าจะเห็นใจกัน
แต่ที่จริงนายอินทรเดชเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์
จนสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ

พอถูกแฟนสาวขอทัวร์เงิน
เพื่อจะนำไปจ่ายค่าเทอมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินจากที่ไหน
ก็เลยตัดสินใจลงมือก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองดังกล่าวนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเบื้องต้นตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ หนึ่ง ชิงทรัพย์
ความผิดเรื่องของพรบออาวุธปืน
คุณดูนะเรียนมาสี่ปีวิศวะเขาเรียนกันกี่ปีคะสี่ปีไหม
ใช่สี่ปี กำลังจะจบแล้วอะ

กลายเป็นคดีความติดตัวไปเห็นไหมผีพนันโทษของมันเป็นยังไงคะ